พ่อบอกตำรวจกู้ภัยมาเลยมาจับลูกชายผมเลย
ทำไมพ่อต้องเรียกให้คนมาจับลูกชายก็ไปคลุ้มคลั่ง
จะกระโดดลงจากรถที่พ่ออุตส่าห์เรียกมารับตัว
ไปส่งโรงพยาบาลตรงหน้าห้องฉุกเฉินเพราะลูกคลั่งแบบนี้ค่ะ
พูดดีๆเฮ้ยพูดดีๆ พูดดีๆ
เราเป็นคนเราพูดดีๆก็ได้ พากูมาที่บ้านมันจะพาอยู่เลย กูอยู่เป็นเจ้า กูอยู่เป็นเจ้าพาน สี่ ใจเย็นๆลูกใจเย็น
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว
คงจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมพ่อถึงต้องเรียกทั้งตำรวจแล้ว
กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
มาพยายามจับตัวลูกชายตัวเองกดเอาไว้แบบนั้น

ตอนพยายามจะจับยังท่องบทสวดมนต์นโมตาสะอยู่เลย
แถมพอตำรวจบอกพูดดีเราเป็นคนพูดดี

ชายคนนี้อายุประมาณยี่สิบแปดปีส่วนคนเป็นพ่อคือในเชิงกลิ่นชาวนาค่ะ
พ่อบอกผมมาตั้งใจเอารถมาจะมาส่งลูกนี่แหละ
เพราะลูกมีอาการคลั่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักสี่ทุ่มค่ะคืนวานนี้ค่ะ
นี่คือบริเวณหน้าตึกฉุกเฉินของโรงพยาบาลนครนายกนะคะ

คือลูกผมมาจริงไม่ได้อยู่ที่นครนายก
แล้วทางด้านของคนดูแลห้องเนี่ย

พ่อลูกชายไม่ค่อยโอเคแล้วนะ
พฤติกรรมไม่โอเคเหมือนมีอาการกระวนกระวายแปลก
พ่อตัดสินใจไปเลยค่ะไปรับลูกที่สมุทรปราการ
แล้วกลับมานครนายกจะพามาหาหมอ
แล้วกลายเป็นว่าลูกก็มาเกิดอาการคลั่งแบบนี้

เริ่มมีอาการไม่ดีแล้วยังไงก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปไปหาหมอดีกว่า
อยู่บ้านแล้วครับไม่ดีขึ้นแน่เลย

รักแล้วก็ห่วงลูกแล้วค่ะเจอลูกเป็นแบบนี้
อุตส่าห์ไปรับลูกจากสมุทรประการเลยนะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมอาการแบบนี้

เคยเข้ารับการรักษาแล้วก็บำบัดยาเสพติด

จะกลับไปเริ่มทำงานได้แค่เดือนเดียวเอง

คราวนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่าสรุปไอ้ที่ไปบำบัดมา

พอไปเสพยาอีกหรือเปล่าด้วยนะคะ

พอลูกเป็นแบบนี้พ่อเลยเศร้า